คุณค่ะก็มีคนในวงการบันเทิงเกี่ยวข้องมากมายเลยนะเกี่ยวกับไซสนะนะคะ
แต่คนที่โดนเต็มคือคุณเบนอคารกิจหรือว่าเบนเรซิ่ง
สามีของคุณแพทย์นับประพานั่นเองค่ะคุณ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะให้ปากคำกับคุณตำรวจค่ะ
กองปราบปรามยาเสพติดนะคะถึงเกี่ยวกับคดีนี้ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวยืนยันเลยนะคะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติด
รวมถึงไม่รู้จักกับไซสนะเจ้าพ่อค้ายาเสพติดด้วยค่ะ
คืนวันเดียวกันค่ะช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะคะ
เจ้าตัวก็ได้โพสต์เฟซบุ๊คค่ะเป็นรูปภรรยาสาวแพทณปภา
พร้อมข้อความว่าของเล่นใหม่แม่หมากับลูกหมาคิดถึงสุดขาดใจค่ะ
โดยสาวแพทย์นะคะก็ได้มาคอมเมนต์ตอบว่า
คิดถึงด้วยลูกฝากบอกอีกเก้าวันเจอกัน
ทำเอาแฟนคลับต่างทราบซึ้งนะคะเข้ามากดไลค์
พร้อมส่งกำลังใจให้ทั้งคู่อย่างล้นหลามเลยค่ะ
แล้วก็กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันพ่อแม่ลูกเหมือนเดิมค่ะ
หลายคนเข้ามาให้กำลังใจเยอะแยะเลยเนาะคุณเนาะ

นี่คุณนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีกำลังใจจากคนบันเทิงด้วยค่ะ
ซึ่งได้โพสต์รูปที่ถ่ายคู่กับแพทย์นับประพานะคะ
พร้อมข้อความให้กำลังใจนักแสดงสาวรุ่นน้องสุดซีค่ะ
ว่าคุณแม่กับตัวแม่ตามด้วยแฮชแท็กนะคะ
ไม่พูดหรอกว่ารักไม่อยากให้
ตูดดูเสียงนิดนึงละกัน
รู้สตรองฮูเร่ฮูเร่นะคะ
เรียกว่ามาแบบฮาก็ตามสไตล์สาวต้นหอมนั่นแหละคุณ
แต่ว่าบอกเลยว่าข้อความนั้นนะคะ
แฝงไปด้วยความห่วงใยแบบล้นเหลือจริง
ที่เธอมีให้กับเพื่อนสาวนั่นเองนะคะ

บางคอมเมนต์นะคะก็ให้กำลังใจแบบสุดไปเลยค่ะ
แต่บางคอมเมนต์ก็มีกระแสทางด้านด้านลบเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ซึ่งแพทณปภาเองก็เข้าไปตอบคอมเมนต์ของต้นหอมเหมือนกัน